ตอนนี้ภารกิจที่สำคัญของฮิลลารีคลินตันต่อจากนี้
คือจะทำอย่างไรเพื่อจะสร้างเอกภาพให้เกิดขึ้น

เพราะว่าเบอร์นี่แซนเดอร์คู่แข่งของเธอนั้นประกาศ
หลังจากผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนะครับ

สู้ไปจนถึงการประชุมใหญ่ของพักเดโมแครต
ที่จะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคม
เพราะฉะนั้นภารกิจของฮิลาลีในตอนนี้
จะทำอย่างไรเพื่อจะโน้มน้าวผู้ที่สนับสนุนเบอร์นีแซนเดอร์
รวมถึงเบอร์นี่แซนเดอร์ตัวของเขาเองด้วย
หันกลับมาสนับสนุนฮิลาลี
เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในการเลือกตั้งประธานธิบดี

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ There are still ceilings to break for women and men, for all of us, but don't let anyone tell you that great things can't happen in America. Barriers.
นี่คือคำกล่าวของนางฮิลลารี คลินตัน
ในฐานะว่าที่สตรีจากพรรคการเมืองหลักคนแรก
ที่จะเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสาวรัฐ

ให้กับอเมริกาในรอบ สองร้อยสี่สิบ ปี

สู่สมาชิกวุฒิสภาและรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
วันนี้ผู้สนับสนุนของเธอพร้อมแล้ว

ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในทำเนียบขาว

สนับสนุนนางฮิลาลีมาตลอดชีวิต
เธอคิดว่านางฮิลลาลีคือตัวอย่างของผู้หญิง
ในวันนี้เธอคือผู้สมัครที่ดีที่สุด
และกำลังจะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ที่นางฮิลาลีสร้างขึ้น
ยิ่งเพิ่มแรงสนับสนุนให้กับเธอ

ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้หญิงที่เคยสนับสนุนคู่แข่ง

ที่ยอมรับว่าตอนเลือกตั้งขั้นต้น
ลงคะแนนให้กับนายเบอร์นี่แซนเดอร์

เนื่องจากเธอเชื่อว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด

การมาเฉลิมฉลองให้กับผู้หญิงคนแรก
ที่ได้รับเลือกจากพักการเมืองหลัก
ให้เป็นผู้ชิงตำแหน่งผู้นำสาวรัฐก็มีความสำคัญ
เพราะนี่เป็นประวัติศาสตร์

และการเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับหญิงอเมริกัน
นางฮิลาลียังไม่ลืมที่จะพูดถึงครอบครัว
ของเธอ ซึ่งท่าทีนี้จูลี่เพส ผู้สื่อข่าว เอ พี ที่ติดตามการเมืองอเมริกันอย่างใกล้ชิดก็มองว่า นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงในการรณรงค์ของนางคลินตัน
เมื่อเทียบกับการรณรงค์เมื่อ แปด ปีก่อน
เธอบอกว่านางคลินตันพูดถึงแม่ของเธอ
ที่เพิ่งเสียชีวิตหลังการรณรงค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่นาน
ซึ่งท่าทีเช่นนี้ทำให้ดูเหมือนว่า
นางคลินตันจะแสดงออกถึงความนุ่มนวลมากขึ้น
เมื่อเทียบกับเส้นทางการเมืองของเธอในอดีต
ดูเหมือนเธอจะแสดงออกถึงความเป็นตัวตนจริง
ของเธอมากขึ้นในการต่อสู้รอบนี้
แม้นางฮิลาลีจะมีจำนวนผู้แทนเพียงพอ
ที่จะเปิดทางสู่การเป็นคู่ชิงผู้นำสาวรัฐแล้ว
แต่นายเบอร์นี่แซนเดอร์ก็ยังคงยืนยัน
ที่จะสู้ศึกกับนางฮิลลาลีต่อไป
จนกระทั่งไปสู่การประชุมผู้แทนพรรคในเดือนกรกฎาคม
ให้พิธีกรรมกันฟิลาดัลเวลาแนวทาเฟลาเวลา
แม้นายแซนเดอร์จะประกาศเดินหน้าต่อสู้

ท่ามกลางผู้สนับสนุนที่ยังคงมีอยู่เป็นจำนวนมาก

จำนวนอาสาสมัครร่วมหาเสียงกับนายเบอร์นีแซนเดอร์
มีจำนวนลดลงและการหาเสียงหลังจากนี้
ก็อาจไม่มีอาสาสมัครทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง
เหมือนการเลือกตั้งขั้นต้นในรัฐอื่นๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน